ผมบอกเลย คือคนเรานะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำ
แล้วเราบริสุทธิ์ใจใน สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย
เราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ผมบอกเลยผมไม่ได้มานั่งให้พี่ๆสัมภาษณ์อย่างนี้หรอก

อยากได้หลานไหม อยากได้หลานไหมถ้าอยากได้หลานเอาอะไรมาแลกไหมอืม
ครับเอาอะไรมาแลก ผมก็เลยคุยกับเขาเอออะไรยังไง
ทีเนี้ยเพราะว่าตอนตอนที่ผมไปเนี่ยก็คือ เอ่อผมกำลังจะไป เอ่อ
ซื้อพระหรือบูชาพระน่ะพระประจำวันเกิดของน้องนะครับ
มาจากอำเภอเต่างอย ก็จะไปให้พระอาจารย์บุญมาเนี่ย สวด
เพื่อที่จะเสริมดวงบารมีของน้องให้ ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
เพราะว่าเรายังไม่ไม่รู้ทีนี้ อ่าพอ กลับมาถึง อ่า
นาหลวงนะครับกำลังจะถึงถึงบ้านนะครับ
เลยจากสามแยกมาก็เลยมีคนโทรมาหาผมก็เลยจอดรถเพราะว่า
คลื่นมันไม่ค่อยดี ทีนี้เขาบอกว่าถ้าอยากได้หลาน
เอาอะไรมาแลกผมก็เลยว่าเอ้ยอะไรยังไงเดี๋ยวเราขอจอดรถก่อน
เขาบอกว่าถ้ามีของมาแลกเนี่ยถ้าเขาพอใจเนี่ย
เขาจะเอาหลานมาให้ ก็เลยบอกว่า เอาเอายังไงดี
เขาบอกว่า ผมก็เป็นน้าเขาแล้วก็ ไม่ใช่พ่อใช่แม่เขา
แล้วแล้วพูดแทนได้ไหม เขาบอกว่าได้ได้ได้ เออเอาอะไรดี
ผมก็เลยบอกว่างั้นก็เอาให้คุณพ่อเขาบวชไหม อ่าให้คุณพ่อเขาบวชไหม
ทีนี้เขาบอกไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่อยากให้คุณพ่อเขาบวช
เอาอะไรอีก เอา อย่างอื่นไหมเอากองบุญไหมเขาบอกไม่เอา
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าเอาเหล้าไหไก่โตไหม เออเขาบอกเอาเอาเอา
แล้วผมบอกเอาอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยเอ่อไปถามคนที่เขา เอ่
เขาเรียกว่าเป็นหมอธรรมหมออะไรของเขาอะครับ อ่าไปคุยมาดีๆว่าอยากได้
เหล้าไหไก่โตเนี่ยอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยโทรมาหาเดี๋ยวผมจะรอ
ทีนี้ผมก็จอดรถรอ รอสักพักหนึ่งเขาก็โทรมาว่า
เขาอยากได้เอ่อ พาผี พาเลี้ยงผี
คือมันจะมีอาหารอะไรอย่างนั้นชาวบ้านแถวนี้เขาจะรู้จักว่าต้องต้องแต่งพา
พาผีหนึ่งพา แล้วก็ธูปเจ็ดดอก จากนั้นก็จะมี วัว นะครับ
วัวหนึ่งคู่ ม้าหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็จะมีไก่สามตัว
ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็เวลา ที่เราจะไปแลกเอาหลานเนี่ย
ประมาณหนึ่งทุ่ม นะครับ จากนั้นผมก็กลับมา กลับมา ถึงบ้านแม่น้องชมพู่เนี่ย
อยู่ประมาณสักสี่โมงกว่าๆก็มาคุยกับ คุณตาคุณยายนะครับ
บอกว่าเนี่ยมีคนโทรมาแล้วก็บอกว่ามีคนเขาอยากได้
ถ้าอยากได้หลานให้ให้เอาไปแลก ต้องแต่งพาพา พาผี
แล้วก็ต้องมีไก่มีอะไรด้วยเนี่ยผมก็ชี้แจงไปแล้วให้เราอ่า
นับจากจุดที่ออกจากบ้านเนี่ยไปประมาณสักหนึ่งกิโล
มันจะเจอกอไผ่เจอต้นไม้ใหญ่ ทางทิศตะวันออกนะครับ
ให้เราเดินทางไป เอาไปแก้ซะ แล้วทีนี้เขาจะคืนน้องให้
นะครับเราก็แต่งอะไรเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย
พอถึงจุดนั้นมันก็แต่งพาพาอะไรเรียบร้อย
แต่งของเส้นไหว้ที่จะไปขอขอหลานแลกกับหลาน
ผมก็เลย ได้ยินข่าวนะครับได้ยินข่าวชาวบ้านเขาบอกว่า
มีคนเจอรองเท้ามีคนเจอรองเท้าหลานแล้วนะครับ
มีคนจะลงทานหลานแล้ว ก็เลยนั่งรอก็เลยพูดคุยกับพ่อกับแม่เขาอยู่นะครับ
ทีนี้ก็เลย นั่งรออยู่ประมาณสัก ประมาณสักห้าโมงนะครับ
ถ้าผมจำเวลาไม่ผิดเนาะ อันนี้ก็ มีคน เขาก็รอแล้วก็รอรอรอยายมาตากับยายมา
ตากับยายมาพอตากับยายมาถึงปั๊บ ก็มีคนเอาโทรศัพท์เนี่ย
โทรศัพท์ที่เป็นรูปรองเท้าน้องเนี่ยครับ ให้ตากับยายเข้าไปดู
ว่ามันเป๊ะกันไหมใช่คู่ที่น้องเขาใส่ไหม ชาวบ้านก็ รออยู่
ทีนี้ เอ่อพอตากับยายเขาบอกว่าเออใช่คู่นี้แหละ ชาวบ้านก็เฮกัน
พอเฮกันพวกเราก็ดีใจ จากนั้นผมก็เลยไลฟ์สด ไลฟ์สดก็คือ อืมอืม
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสี่เราไม่ได้มีเบาะแสอะไรที่เป็น
เนื้อหาชัดเจนนะครับ เนื้อหาชัดเจน เอ่อเท่ากับวันที่ สิบสี่
ว่าเจอรองเท้าหนูของน้องนะครับ ทีนี้เอ่อผมก็เลยว่าเอ้ย
จะเก็บภาพบรรยากาศไว้ เวลาเราดีใจเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศไว้
เพราะว่ามัน ใกล้เข้ามาแล้วว่าเอออย่างน้อยเราก็เจอเจอรองเท้า
แล้วก็เก็บบรรยากาศก็ไลฟ์สดนะครับ ทีนี้จุดที่สอง พอ มีข่าว มีข่าว
ว่าเออ เจอน้องแล้วนะครับ มีคนเขาพูดคุยกันเยอะนะครับ
พอเจอน้องแล้วก็เราก็ ทางญาติเนี่ย ก็ดูดูหน้ากันก็คือ
แบบเออก็พอรู้กันว่า อะไรยังเป็นยังไงแล้ว คือเจอน้อง
เจอศพน้องแล้วทำไม ทางญาติแบบกำลังงงๆกันอยู่ ทีนี้
ก็เลยมี คนมาสะกิดว่า น้องเจอน้องแล้วนะแต่ว่าอาจจะยังไม่มี
ชีวิตนะครับอาจจะเสียแล้วน้องอาจจะเสียไปแล้วครับ จากนั้นผมก็เลย
ว่าเฮ้ย ก็เลยไปถาม ไปถามพี่สาวเนี่ยไปพี่สาวด้วยแล้วก็
ถามหลายๆคนด้วยก็เลยว่าเออ ก็น่าจะน่าจะนั่นแล้ว จากนั้นก็
รอยังไม่พูดอะไรมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสพอมาก็เลยว่าเอ้ย
ใครที่รายงานขึ้นมาจากข้างบนอะว่าน้องเสียแล้วเนี่ย ใครใครใคร
ก็ยังไม่มีใครมาออกมาบอกว่า ใครเป็นคนรายงานมา ว่ารู้ข่าวว่าน้อง
เสียแล้ว เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอความชัดเจน
ก่อนนะครับ พอ อ่ามีคนโทรมาข้างบนนะครับ
แกก็อ่าอ่าผลอ่า
หนึ่งก็ผมก็เดินก็รู้แล้วแบบ เออน้องเสียจริงครับ
ผมว่าผมทำออนไลน์อยู่ด้วยเขาพิมพ์มาใน message เยอะ
ผมก็เลย ตอบไม่ทันคนเดียว ผมก็เลยทำยังไงดี
จากนั้นผมก็เลยไลฟ์สดเพื่อที่จะตอบว่า
เหตุการณ์สถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ทำไมไม่ขึ้นไป
ทำไมต้องนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับเอ่อผมบอกเลยว่า
ขึ้นไปแล้วก็มีไม่มีไฟฉาย ไม่มีไฟฉายขึ้นไป
จะขึ้นไปยังไงอะมีแต่โทรศัพท์ เราไม่ใช่คนแบบชำนาญขึ้นป่าขึ้นเขา
ขึ้นไปเพียงแค่ไม่กี่ไม่กี่แบบกี่กิโลเราก็เหนื่อยแล้ว
ไม่ชำนาญเขาไม่มีไฟฉายด้วย
แล้วเจ้าหน้าที่ที่เขามีความชำนาญเขาก็ขึ้นไปแล้ว
นะครับ นั่นแหละครับ เหตุผลที่ผมไลฟ์สดก็คือ
เนื่องมาจากว่า คนถามมาเยอะแล้วเราตอบไม่ทัน
ก็เลยไลฟ์สดตอบว่าสถานการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงอยู่
ฮอเนี่ย คือเราก็พูดคุยกันว่ามีเจ้าหน้าที่เขาอาจจะมาช่วยนะครับ อาจจะมาช่วย
แล้วทีนี้ก็ คิดว่า คลิปนั้นน่ะ อาจจะเป็นแรกๆที่ผมผมพยายามรวบรวมเหตุการณ์มา
มาเล่ามาเล่าสู่คนใน Facebook ฟังไม่ได้
ผมไม่ได้คิดว่าจะมีคนสนใจอะไรมากมายหรอก
แรกก็เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนในเฟซบุ๊คผมผมฟังว่าอะไรยังไง
แต่ว่าวันนั้นไม่มีไม่มีฮอมา

เรียกเนอะ เรียกแล้วก็ให้โดรนเขาบินขึ้นไปนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นเราก็ชื่นใจ

มีกรมป่าไม้เจ้าหน้าที่ต่างเข้ามาช่วย
มีเอาสุนัขเอาอะไรมาช่วย

แล้วมาเล่าสู่เพื่อนๆใน เฟซบุ๊กฟังนะครับ

จินตนาการไป ใช่ครับ จินตนาการไปว่าอาจจะมี อืม แล้วสรุปวันนั้นพี่แต่ได้ยินเสียงคอจริงปะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ผม

แล้วก็เอามาถ่ายทอด

ก็คือเฮ้ยขี้เกียจตอบ

เช้าก็เลยไลฟ์สดบอกเลยบอกเพื่อน

ถ้าบอกว่าเฮลิคอปเตอร์กับโดรนมันต่างกันเนี่ย

นึกว่าเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ยเออ ก็แค่นั้นเองอ่านั่นแหละครับ
มันเป็นการพูดคุยกับชาวบ้านกับคนที่เขาลืมมา

ใช่โดนถ่ายทอดมาอีกทีเราก็รับฟัง
เพราะว่าผมขับรถอยู่ก็มีคนโทรมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้
เราก็รับทราบข้อมูลนะครับ
ส่วนว่าผมพูดออกไปอยู่ใน ไลฟ์สดตอนนั้นคือว่า
เราก็เอาข้อมูลจาก ตากับยายบ้างจากคนที่คุยกันบ้าง
จาก ข่าวที่ดูบ้างนะครับ

คือจะมานั่งร้องไห้อะไรอยู่
เราพยายามเก็บเหตุการณ์อยู่ตรงนั้น
แล้วก็มาเล่าสู่เพื่อนอยู่ในเฟซบุ๊คฟัง

ก็คือของนาแตคือก่อนหน้านี้คือทำอาชีพนัก
ก็มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะมา นั่งร้องไห้อะไรคือ
คือเราเข้าใจในเหตุการณ์ว่าตรงนั้นเราต้องทำอะไร
ผมจะมานั่งร้องไห้แล้วขับรถเสียใจ
เดี๋ยวเป็นอะไรไปทำยังไง
เพราะว่ารถเวลา ญาติญาติมีอะไรก็ต้องใช้รถผม
ถ้าผมมาสติแตกตรงนั้นนะครับ

เดินงานยังไงครับ

คือคนที่เขาแสดงความคิดเห็น
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เป็นสิทธิ์ของคุณ
แต่ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นนะครับ
ในวันนั้นที่เราตึงเครียดกันมา

มันมันคือมันคือแบบสิ่งสิ่งแรกที่เราแบบตามหากันแล้วแบบ
ยังยังมีเจอรองเท้าอะครับ

ผมว่ามันก็ไม่เหมือนกับพี่ๆนะครับ

วันนี้คุณออกข่าวมา
อาจจะจริงไม่จริงพรุ่งนี้พี่ๆก็แก้ได้
ผมไม่มีช่องที่จะแก้ข่าว
วันนั้นอาจจะพูดผิดไป

ผมคิดว่านะ สุดท้ายแล้วเนี่ย
ข้อมูลทุกอย่างที่ผมให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไป

ก็ผมสามารถยืนยันได้ว่า
วันนั้นเราทำอะไรยังไงครับ
สุดท้ายแล้วน่ะผมบอกเลยว่า

ทุกคนจะรู้สึกยังไงนะครับ

เราต้องฝากความหวังไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
คือผมบอกเลย
คือคนเรานะครับ
ถ้าเราไม่ได้ทำ

สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย

ผมไม่ได้มานั่งให้พี่ๆสัมภาษณ์อย่างนี้หรอก นะครับ